ดูเหตุสะเทือนใจที่จังหวัดระยองกันหน่อยนะคะ
เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่ามีเด็กผู้ชายวัยขวบนึงคนนึงค่ะ
ถูกทำร้ายร่างกายเลือดกลบปากเลย
พาส่งโรงพยาบาลเนี่ยตำรวจบอกเอ่อคุณหมอบอกว่า

ตอนนี้ตอนแรกน้องหยุดหายใจไปแล้ว
เขาปั๊มขึ้นมาได้แต่ชีพจรยังอ่อน
อาการตอนนี้คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ

แต่เรื่องนี้มันเหมือนจะมีอะไรที่มากกว่านั้น

จะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ก็ต่อเมื่อเด็กอยู่กับแม่

พร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุนะคะ

คุณแม่เนี่ยอายุสิบเก้าปีนะคะเธอบอกว่า

ไม่มีเวลาเลี้ยงดูลูกก็เลยจ้างนาย เอ๋วัยสี่สิบ ห้าปี ใครเป็นคนแจ้งหมดเหรอครับ
ที่อยู่ห้องเช่าถัดจากเธอไปสามห้องเนี่ย

ตกลงค่าจ้างวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ก่อนหน้านี้น้องก็ ไม่ได้มีอาการ บาดเจ็บอะไร ตอนนี้อาการน้องเป็นยังไง บ้างครับ
จนกระทั่งวันเกิดเหตุประมาณสักช่วงเย็น

ก็เลยแจ้งกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง

ตอนนี้เนี่ยน้องอยู่ในมือหมอแล้ว

เธอบอกว่าเธอมั่นใจว่านายเอ๋ที่เป็นคนที่เธอจ้างมาดูแลลูกอะ

ตามที่สภนะเดี๋ยว ตอนนี้น้องหมดสติอยู่ค่ะ น้องไม่ตอบสนองหมด สติอยู่

สำคัญค่ะชีพจรขึ้นสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับคราวนี้เบื้องต้นหมอแจ้งว่าน้องเนี่ย ยืนยันแล้วว่า

มั่นใจค่ะ เพราะว่าน้องไม่ได้อยู่กับใครเลย เป็น
ช่วงบ่ายพนักงานสอบสวนก็พาแม่เด็กชี้จุดที่คอนโด

ในเอ๋เนี่ยที่ว่าเป็นคนดูแลเด็กเนี่ยนะ
เขาเช่าห้องที่นี่นานหลายปีแล้ว

ยังมาบ่นให้ฟังด้วยซ้ำว่าเครียดมากเลย
เป็นห่วงน้องไม่รู้ว่าน้องเป็นยังไงบ้าง

ถ้าน้องตายไป จะตายตามแต่ว่า

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาการน้องคือหนักมากแล้ว
คนก็เลยถามว่าเอ๊ะนายเอ๋ปกติเขาเป็นคนยังไง

แต่ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นทำร้ายเด็กเลยนะ
บางครั้งเนี่ยแม่ของเด็กไม่ได้ทิ้งเงินค่านมไว้
นายเอ๋ก็อุ้มน้องไปที่ร้านค้าชั้นล่าง
ซื้อนมให้น้องกินเองโดยไม่ต้องใช้เงินแม่

คอนโดก็สงสารเพราะบอกแม่ไม่ค่อยดูแลลูก ครับ
สัปดาห์ก่อนแม่ก็ทิ้งให้น้องอยู่ในห้องคนเดียว
เพื่อนข้างห้องได้ยินเสียงเด็กร้องต้องงัดประตูห้องเข้าไปเปลี่ยนผ้าอ้อมและเอานมให้น้องกิน
ตอนแม่น้องมาเช่าห้องอยู่ใหม่ๆ หลาย คนสังเกตบอ กว่าน้องเนี่ย มีอาการป่วยอยู่ก่อนแล้วไม่ได้แข็งแรงอะไรเรียกนานก็ไม่มีใครมาสักคัน
เพื่อนบ้านเองก็บอกเหมือนกันว่าเนี่ยห้องอยู่ข้างกันก็มักจะได้ยินเสียงน้องร้องไห้เวลาอยู่กับแม่
เด็กมาร้องดูเหมือนร้องแบบ อาจจะหิวหรืออาจจะไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะต้องต้องถาม น้องผู้หญิงเขาเขาเคยมางัดเอาแต่ผมไม่รู้ไม่ไม่ทราบเลย
แล้วแม่ของเด็กก็ไม่เคยเห็นหน้าเคยเห็นหน้าวันเดียวที่ที่ เข้าไปเลี้ยงที่ว่าเอางัดไปนะครับผมผมอยู่ห้องนี้
แต่ว่าน้องอะป่วยตลอด คนชื่อเอเนี่ยไปขี่รถไปขอตังค์ซื้อยายี่เขาแม่เขาบอกไม่มี
คนที่คอนโดคนนั้นคนนี้เห็นก็ซื้อนมซื้ออะไรให้ตลอดแพมพงแพมเพิร์สให้ตลอดเราไม่ได้เข้าข้างเขานะถ้าเกิดว่าเขาทำจริงเราก็ต้องยอมรับผิดตามกฎหมายไปแต่นี่คือมันเป็น ภาพรวมที่เราเห็น
เบื้องต้นเมื่อเช้าตำรวจก็เรียกแม่เด็กไปสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวก็จะมีการเรียกพยานแวดล้อมเข้าให้ปากคำด้วย
อาการน้องตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวเลยนะคะอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจอย่างเดียวต้องใช้ยารักษาระดับความดันตลอดเวลาค่ะ